เมื่อวานนี้ค่ะเหล่านักร้องลูกทุ่งนำทีมโดย
ทศพลหิมพานพี่รุ่งสุริยาติงนังตังนิงของเรานะคะ
ดำรงวงทองแม่องค์สลักจิตแล้วก็ศิลปินตลกอีกมากมายค่ะ
แล้วก็มอบความสุขสนุกสนานเต็มที่กับพี่น้องประชาชน
เดินทางมาร่วมงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
และที่พวกพี่เขามารวมตัวกันในครั้งนี้
ก็เป็นเพราะว่ามาประชุมแล้วก็ไลฟ์ประมูลวัตถุมงคล
เพื่อเตรียมจัดงานรำลึกราชาเพลงแหล่พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะ
ท่านก็จากไปอย่างสงบตั้งแต่ สิบสอง มกราคมต้นปีนี้นะคุณผู้ชม

งานรำลึกนี้ค่ะจะจัดขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ
วัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าบ้านเกิดพ่อวัยพฤษนั่นเองค่ะ

แล้วงานเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสนุกสนานกันเต็มที่
เหล่าเพื่อนพี่น้องนักร้องลูกทุ่งในวงการนะคะ

เพื่อพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณกันเต็มที่เลยค่ะ

มีแค่ตัวเลขคืออายุพ่อวัยพฤษแต่ตอนนี้มีตัวเลขมาฝากแน่นอน
สำหรับนักแสดงตลกพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม
พี่แกเดินทางไปไหว้พระขอพรค่ะ
หลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวยที่จังหวัดชายนาฏ
พี่ใจแอ้นเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ตั้งใจจะเดินทางไปขอพรแหมยิ้มหวานใช่ไหม
โดยเฉพาะเรื่องงานไปขอหลวงพ่อย้อยนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปกระซิบบอกเจ้าส้มฉุน

หลายคนที่ชื่นชอบตัวเลขรู้จักกันดี

ขอโชคขอลาบติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
พี่ใจแอ้นจุดทูปตัวเลขมาฝากกันนะคะ

งวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
หลายคนก็บอกว่ามันต้องเป็นเลขเบิ้ล
มันไม่เบิ้ลไงมันอาจจะมาเบิ้ลปลายปีก็ได้คุณผู้ชมนะคะ